อยากรู้แล้วพี่น้ำแข็งเนี่ยเขาบอกมาบอกมา

งั้นเดี๋ยวไปดูเลยละกันค่ะที่ต่อคิว

นี่คือที่วัดบางกุ้งคุณผู้ชมอยู่ที่สมุทรสงคราม
นักท่องเที่ยวมาเพียบนะพี่ก๊อฟ

โบสถ์ปรกโพเป็นโบสถ์เก่าแก่อายุสองร้อยกว่าปี

มีต้นไม้ใหญ่สี่ชนิดปกคลุมอยู่
แต่ละต้นนี่นะต้นโพ ต้นไทรต้นไกรต้นกลาง
นี่ถือว่าเป็นโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศ
แม้ว่าโบสถ์จะเก่าแก่จะดูโซมใช่ไหม
แต่ว่ารากไม้เนี่ยแหละค่ะช่วยยึดยึดเกาะไว้ให้โบสถ์ยังคงสภาพ

โบสถ์ก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพุทธนินมณี

เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสลักจากหินทรายแดง

ถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขาเคารพ

แล้วคิดดูแต่ละคนกว่าจะเข้าไปได้นะดอม
ต่อแถวกันไปจะไปสการะหลวงพ่อดำมาแถวยาวเป็นกิโล
ยิ่งกว่าพวกบุฟเฟ่หมาล่าช่วงนี้ที่ฮิต

จะบอกว่าผมเคยไปแต่ก่อนคนน้อยมาก

หลายปีอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าพี่ก๊อฟอยากจะไปอีกนะนะ

ใครที่แบบโอ้โหรอไม่ไหวขาแข็งบางทีแบบผู้เท่าผู้แก่เนอะ
ยืนรอไม่ไหวก็ต้องขอพรกันด้านนอกค่ะ
แล้วเนี่ยวัดเขาก็อำนวยความสะดวกให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ

มาจากกาญจนบุรีบอกว่าโอ๊ยป้ามากันสิบคน
มาไหว้ขอหลวงพ่อดำช่วงเข้าพรรษานี่แหละ
จะได้มีความเป็นสิริมงคลพลิกชีวิตให้ดีขึ้น
รอเหรอรอเท่าไหร่ป้าก็รอ

ไปต่อที่วัดหลวงพ่อปากแดงที่นครนายกเลย

สายเที่ยว สายบุญ สายเสี่ยงโชค สาย อ่า อ่า อ่า

เขาทำอะไรเขา ทำพิธีอะไร ลอง นอน ลงศพทำไมอะ อ่า แก้เคล็ดเหรอ อุปาทวยธรรมิโน อุปายิตวานิโร
ชาติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริ

เป็นการทำพิธีนอนลงศพครับคุณผู้ชม
เนี่ยเหมือนกับสะดอกเคราะห์

ใช่ให้อยู่ตรงกลางโรงพอดีไงคุณผู้ชม
เป็นการสะดอกเคราะห์สืบชะตาเสริมดวงครับ

แล้วก็สวดบังสุกุลเป็นบังสกุลตายครับ
เพื่อให้ผู้นอนแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล
ถึงเจ้ากรรมในเวรตามความเชื่อของพวกเขา
เป็นพิธีขึ้นชื่อของวัดพระมณีครับ
พระอารามหลวงหรือวัดหลวงพ่อปากแดง

มาทำบุญมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง

ศรัทธาว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง
ก็มีเครื่องสการะครับเช่นใครก็เตรียมมานะ
มีดอกไม้กล้วยน้ำว้าหมากพลู
พวงมาลัยน้ำแดงแล้วก็มาต่อคิวกันแบบนี้
ค่ะ ที่ไม่พลาดก็คือต้องมาส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ครับ
แล้วเลขน้ำตาเทียนที่ได้เนี่ยก็เอามาวางไว้ในพานคุณผู้ชม

ตัวขาวเนี่ยลองส่องดูคุณผู้ชมฮะ
นี่ ทำไมผมเห็นคอควาย เก้าด้วย
เลข ห้าด้วย เลขห้า ไทย เออ อืม อ๋อ เลข ห้า ดอม เออ ไม่เกี่ยวนะคอควายไม่เกี่ยวนะอ๋อเลขห้าไทย เอออย่างไรก็ตามครับในช่วงวันหยุดยาวหลายวันนี้ก็น่าจะมีสายบุญนี่แหละเดินทางมาเป็นหมื่นคนคุณผู้ชม
ก็ถ้าไปก็เผื่อเผื่อร่มไปหน่อย อาจจะมีฝนได้ แล้วทางวัดจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้เกิดความสะดวกกับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับครับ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

มันไหม้หางประทัดทั้งหมดเลย ก็เลยมองไม่เห็นเลย เออก็เลย มองไม่เห็นเลย อ๋อ
คุณผู้ชมลองดูเอาละกันนะฮะทีนี้หลังจากนั้นก็มีการทำพิธีอันเชิญ
ตะเคียนทองไปที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประธานพรพระโพธิสัตว
ที่เชียงใหม่ชาวบ้านก็มีการโรยแป้งที่ต้นตะเคียนก็ได้เลขกันไป
มากมายหลายเลขนะฮะบางคนก็เห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้นะฮะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อสู่บุคคลส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดกัน
นะครับ พี่ก๊อฟพาดูที่ลำปางใช่ไหม เดี๋ยวน้ำแข็งพาขยับมา ใช่
มาดูที่พยาวกันหน่อยค่ะเอ๊ะที่พยาวนี่เขามีพิธีอะไรกันนะ
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปกันเพียบเลยเกี่ยวกับการขอโชคขอลาบนี่แหละค่ะ
แล้วดูสิชาวบ้านที่ไปเนี่ยเขาไปรำกัน
เจ้าพ่อแสนภูฟ้าหลวงจัดเป็นพิธีไหว้ครูค่ะ
มากันหมดเลยอะร่างทรงองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่
มาชุมนุมมาบวงสวงร่ายรำ
แล้วมันมีเสียงปี่พาดนะนะบันเลงขับกล่อมแล้วเขาบอกว่าเสกด้วยเจ้าพ่อเสก
ที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้ร่างทรงองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ลูกศิษย์ลูกหามากันเป็นร้อยเนี่ยแหละค่ะใส่ชุดพื้นเมืองมา
แล้วนี่เอาเทียนเขียนบนกระดาษเหรอ
นี่ไปกันที่บ้านเจ้าพ่อแสนภูฟ้าหลวงนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ไหนก็ทำพิธีมงคลแล้วใช่ไหมเจ้าพ่อแสนภูฟ้าหลวงก็ขอแสดงอิทธิฤทธิ์
เสกตัวเลขให้กับลูกศิษย์ลูกหาอ๋อนี่ไงเห็นชัดไหมคุณผู้ชมเป็นเลขไทย
เอาเทียนมาเขียนลงบนกระดาษขาว
แล้วก็กำขี้ทูบมาลูบค่ะก็เลยจะได้เห็นกันแบบชัดแบบนี้
มากกว่านี้ด้วยเหรอ หก เจ็ดหนึ่งแล้วอะไรนะพี่ก๊อฟ ห้า มันจางมากเลยดอมเนี่ยค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็มาดูแล้วก็จด มันมีเลขห้า ตอนท้าย ห้า จาง
ก็มาสิคะเพราะอะไรรู้ไหมได้เลขแล้วปั๊บซื้อเลขเลยจ้า
มีมาพ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ทีนี้ ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ให้เลขแล้วเดี๋ยวดูตอนที่เจ้าพ่อแสดงอิทธิฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์
หยิบหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วเลขที่ได้เลขอะไรเผื่อจะตามกันนะคะ

เก้า หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เอาหกตัวเลยเหรอ
นี่แหละคุณผู้ชมเอามาให้ดูนะคะเผื่อใครอยากตามนะคะ
เกตว่าในแผงลอตเตอรี่นี่เหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะ
นี่ขนาดอะไรนะเมื่อวานวันที่สามสิบใช่ไหม
คุณผู้ชมฮะไปที่ชุมพรนะครับตำบลนี้แค่ฟังชื่อตำบลก็รู้เลยว่าจะเป็นสัตว์เกี่ยวอะไร

หรือว่าหนึ่งหัวแต่สองจมูก

หัว วัวสองหัวนั้นนกเฉย
ยังไม่ตายนี่ ยังไม่ตายฮะพี่ก๊อฟนี่อยู่บ้านเลขที่ก่อน
เลขที่สิบสองหมู่สิบครับชาวบ้านเขามาขอ
จะมาขอเลขเด็ดจากลูกวัวเกิดใหม่ตัวนี้สองหัวสองปากสี่ตา
ค่ะ โอ้ นอนอยู่ในมุ้งครอบสีชมพูครับ และข้างๆเห็นไหม
มีพานอยู่มีกระถาง ทูบหนึ่งใบพานหนึ่งใบใน พานก็มีแบงค์ยี่สิบ เออ ค่ะ
แบงค์ห้าสิบแล้วก็แบงค์ร้อยครับ แล้วก็มีดอกบัวกับพวงมาลัยวางไว้ด้วย
แต่เกียร์ไม่มีนะมีแค่พวงมาลัย เออ ไม่ใช่รถนะ
เจ้าของวัวอย่างพี่วันดีครับอายุสี่สิบสองปี
บอกว่าเลี้ยงแม่วัวสายพันธุ์บรามันแดงเอาไว้ตัวหนึ่งชื่อเจ้ามั่งมี
ตั้งแต่ซื้อมาเลี้ยงเนี่ยจนถึงตอนนี้สิบหกปีหกเดือนแล้ว อืม
ครอบครัวได้โชคได้ลาบมาตลอดนะให้ลูกวัวมาแล้วแปดตัว
ตัวนี้เป็นตัวที่เก้าครับ เกิดเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมมันก็ไม่เหมือนวัวทั่วไป
ดอมเอาดีเอาดีจะหัวจะตาจะปากจะขาเท่าไหร่เท่าไหร่พูดมาเลย
เอาสองหัว ตามด้วยสองปาก แล้วก็สี่ตา สอง สอง สี่เป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม อะ ค่ะ เออ

พี่วันดีแกบอกว่าตอนแรกก็คิดว่ามันจะไม่รอดแล้ว
เห็นสภาพผิดปกติแบบนี้ครับแต่พอมีอายุได้ครบหนึ่งวันโอ้โหนี่ก็มีอายุยืนแล้วนะหนึ่งวันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ดีก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้ามีโชค
เชื่อว่าจะนำโชคมาให้ครอบครัวเหมือนกับแม่มันแม่มันชื่อมั่งมีนะ
ซึ่งมันก็พยายามจะลุกขึ้นยืนครับแต่เนี่ยลุกไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมดูข่าวนี้ฟังดอมเล่าไปนะช่วยน้ำแข็งนับขาหน่อยสิ

เพราะว่ามีบางมุมเห็นเหมือนกับว่าขาติดกันหรือเปล่า

เพราะดอมให้หัวให้อะไรนะจมูกปากตาไปแล้ว
แต่ขาน่าจะยังเท่าเท่าวัวทั่วไป
ขาถ้ามากกว่านี้เจ้ามือก็แจกเหนื่อยหน่อย
ก็เลยต้องป้อนนมแล้วก็กางมุ้งให้ป้องกันแมลงวันกับยุงมาตอมครับ
ชาวบ้านก็มามาแวะมาดูตลอดนะ
ก็เอาเงินมาใส่พานทำขวัญให้ลูกวัวด้วย
เอาเลขที่เกี่ยวข้องแล้วกันคุณผู้ชมเตรียมจดดีนะ
เตรียมจดดีๆมีทั้งวันเกิดของเจ้ามีโชคเนี่ยยี่สิบแปดเดือนเจ็ดปีสอง
เวลาเกิดคือ สิบเอ็ดโมง
หัวสองปากสี่ตา
เป็นลูกวัวตัวที่เก้าของแม่วัวมั่งมี
วัวมั่งมีเนี่ยอายุสิบหกปีหกเดือน
บ้านเลขที่สิบสองหมู่สิบครับ
แล้วแต่ละกันคุณผู้ชมจดทันหรือเปล่านะครับ เออ
แต่สงสารกลัวมันจะไม่ถึงรอดปลอดภัยไป นั่นน่ะสิ

ไม่คือถ้าเกิดเป็นวัวแบบนี้คือเขาจะบอกมันอยู่ไม่นาน

กำแพงเพชรเขาก็จะมีกล้วยใช่ไหม
แต่ที่พาไปดูเนี่ยเป็นกล้วยนมสาว
เขาบอกว่าต้นเดียวมันแตกหน่อพร้อมกันสี่อันคุณผู้ชม

เก้าเจ็ด อืม ข้างบนก็สอง
ห้า เห็นเลขอะไรบ้างครับพี่

เออมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ

บ้านมตะแบกที่ตะบนครองลานพัฒนาอำเภอ

มันออกมาสี่หน่อต้นเดียวนะครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็น

ชาวบ้านก็เลยนำทูบไปจุดนะฮะ
ถวายผ้าสามสีน้ำแดงของไหว้นะ
บอกว่านี่มันคือต้นกล้วยนมสาวนะครับ

กล้วยนมสาวเนี่ยนะเป็นหนึ่งในสองต้นที่เจ้าของเขาปลูกเอาไว้
มีความแปลกคือหนึ่งต้นมันแตกมาสี่หน่อ
จริงปกติแล้วหนึ่งต้นมันจะออกมาแค่ยอดเดียวหน่อเดียว

แล้วคนก็เห็นนะฮะก็ได้โชคมาแล้วสองงวดติดกันสมใจกันไปนะครับ
วันนี้ชาวบ้านไม่พลาดก็พากันไปขอเลขเด็ดเหมือนกันนะฮะ
ขอวัดความสูงหน่อยซิสองเมตรห้าสิบเซนนะฮะ
นี้เนี่ยตัวเลขที่เห็นจากต้นเขาบอก
เห็นทั้งสองทั้งสี่ทั้งห้าทั้งเก้าทั้งเจ็ดก็ว่ากันไป

คุณลุงแสกเจ้าของสวนเจ้าของต้นเขาบอกว่า

จนมันแตกยอดเรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งเนี่ยฮะ

มันต้องให้โชคแล้วล่ะ

คุณรุ่งโรธบอกว่าขออีกรอบช้าหน่อยครับ

เพราะว่ารอบนี้ที่จะบอกเนี่ยเป็นไอดอลด้านตัวเลข
จดไม่ทันแนะนำให้แคปหน้าจอไม่นั้นต้องไปไล่ดูย้อนหลัง
มากันเลยค่ะเริ่มที่เจ๊นุกบารมีมหาเห็งกันก่อนเลยนะคะครับ
ให้แนวทางไปแล้วนะเพราะว่าเจนุ๊กเคยบอกว่าชอบ
ชอบเลขศูนย์กับเลขหนึ่งคิดว่าศูนย์น่าจะมาอีก
เมื่อวันใกล้วันออกรางวัลเจนุกก็เลยขอให้เลขฝัน
เลขฝันที่ให้กับแฟนคลับกลางไลฟ์เนี่ย

โอ้เดี๋ยวผมแคปไว้บ้างดีกว่า อ่าใช่ใช่ แคปเลขครับพี่ก๊อฟ เออ แคปเลขใช่ไหม อ๋อ ไม่ ได้แคปแล้ว crop ตรงไหนใช่ไหม ให้ดูให้ระวังระวังศูนย์สาม อาจจะมาอีกงวดก็เป็นได้ นอกจากเจนุกแล้วค่ะ อืม โอ้โห เสียงต่ำมาเลย
ก็มั่นใจนะว่าเลขหกมาแบบ

ล้านเปอร์เซ็นต์ชอบเลขนี้มากค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านที่เห็นคลิปนี้นะคะ
สมหวังสำเร็จในการเสี่ยงโชค
ในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วยนะคะ
ฝากแนวทางด้วยนะคะ
งวดนี้ชอบหกมาก
นะคะ ฝากด้วยกันแล้วกันเนาะ
ไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ
แล้วก็เจาะรายหกศูนย์ หกเจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้า
มาค่ะคุณผู้ชมเลขมหาทักษะของหมอ ไก่ ต้อง มีต้องมา ผมหวานใส